มีอีกเรื่องหนึ่งนี่ก็น่าเศร้านะครับแต่ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเสียชีวิตไปสองศพ
ค่ะนะครับคือเมื่อวานนี้ตอนประมาณบ่ายสามเนี่ย
ตำรวจสพเมืองพัทธลุงแล้วก็เจ้าหน้าที่ชุดกู้ภัยนะฮะชุดประดาน้ำด้วย
เขาก็ไปค้นหาหลังจากมีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งนะครับ
ในท้องที่หมู่สองตะบนเขาเจียกอำเภอเมืองคือชาวบ้านเห็นมาจอดตั้งแต่ตีสามของคืนที่ผ่านมา
ค่ะ นะ แล้วก็มีรองเท้าวางไว้หนึ่งคู่ แต่ไม่เห็นเจ้าของรถ
ไม่เห็นใครเลยแล้วก็มันนานผิดสังเกตอะ อืม
เจ้าหน้าที่ก็มาตามหาตัวยังไงก็ไม่เจอก็เลยให้ชุดประดาน้ำลงไปลองงมหาในคลอง
อันนี้ชื่อลำคลองนุ้ยหาอยู่หนึ่งชั่วโมงกว่าฮะ ค่ะ
เจอสองศพครับก็คือคนที่มาด้วยกันสองคนนะฮะ
คนขี่กับคนนั่งซ้อนท้ายจักรยานยนต์คันนี้นะครับสองศพนี้นะครับ
ก็คือนางสาวปียนุษย์ สังทราสิทธิ์นะฮะหรือว่าเปิ้ล
อายุยี่สิบแปดปีนะครับอีกคนนึงคือนางสาวิภาวีนนทฤทธิ์
อายุยี่สิบหกปีหรือว่าส้มอืม
ซึ่งส้มเนี่ยเป็นแฟนสาวของเปิ้ลนะ
นี่เป็นธอมเป็นสาวหล่อนะครับเจ้าหน้าที่ก็นำร่างของผู้ตายขึ้นมานะครับ
เพื่อจะส่งชนะสูตรหาสาเหตุการตายอย่างละเอียดอีกครั้ง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ถึงไปเสียชีวิตสองศพอยู่ในคลองแบบนี้นะครับ
ญาติของนางสาวปียนุษย์หรือว่าน้องเปิ้ลนะครับ
นำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดทุ่งยาวตะบนชุมพลอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุง
จะรอบำเพ็ญกุศลตามพิธีทางศาสนาสิบห้ากุมภาพันธ์นะครับ
แล้วก็ชาปนกิจศพสิบหกกุมภาพันธ์
ส่วนศพของนางสาววิภาวีหรือว่าน้องส้ม
ที่เป็นแฟนสาวของน้องเปิ้ลเนี่ยนะครับ จะ ญาติได้รับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่สุราชธานีนะครับ
นางสาวเครือวันมาไข่อายุยี่สิบเก้าปีเพื่อนสนิทของเปิ้ลแล้วก็ส้ม
บอกว่าเปิ้ลเนี่ยเป็นคนนิสัยดีแล้วก็รักส้มมาก
แต่ทั้งคู่ทะเลาะกันบ่อย แล้วเวลาทะเลาะกันเนี่ย
เพื่อนบอกว่าทะเลาะกันรุนแรง
ก่อนหน้านี้เคยมีลักษณะแบบนี้มาแล้วคือทะเลาะกัน
แล้วส้ม ประชดด้วยการกระโดดลงคลอง ค่ะ
เคยมีมาแล้วครั้งหนึ่งแต่น้ำมันไม่ลึกอืม
แล้วตอนนั้นเปิ้ลจะกระโดดลงไปช่วยส้ม แต่เพื่อนเนี่ยห้ามเปิ้ลเอาไว้
เพราะเพื่อนเพื่อนรู้ว่าเปิ้ลว่ายน้ำไม่เป็นอืม
จนกระทั่งเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยเพื่อนบอกว่าเชื่อว่าทั้งคู่เนี่ยคงทะเลาะกันอีก
ค่ะ แล้วขี่จักรยานยนต์ไปแล้วก็ไปจอดที่ตรงคลองตรงที่ไปเจอศพอะ อืม
เพื่อนบอกว่าคงจะมีการกระโดดลงไปในคลอง แล้วเปิ้ลอาจจะกระโดดลงตามไปช่วยส้ม
ค่ะแต่เปิ้ลว่ายน้ำไม่เป็น แล้วทีนี้ไม่มีเพื่อนอยู่ด้วยไง
ไม่มีใครห้ามแล้วน้ำมันลึกด้วย อืม
ก่อนก็กระโดดที่ตรงเนี้ยส้มกระโดดลงไปก่อนแล้วก็
เปิ้ลอะจะกระโดดตามแต่หนูอะดึงดึงเปิ้ลไว้ไม่ให้เปิ้ลเปิ้ลกระโดด
เพราะรู้ว่าเปิ้ลเขาว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหมใช่เมื่อก่อนไปน้ำตกกันก็
ว่ายน้ำไม่เป็นต้องขี่คอผมตลอดเลย
ทีวีของเรานะครับก็ยังเสียใจนะฮะเล่าให้ฟังทั้งน้ำตา
บอกว่าลูกสาวเนี่ยก็อายุยี่สิบแปดแล้ว
แต่ว่ามาเริ่มเป็นธอมจริงเนี่ยมาชอบผู้หญิงด้วยกัน
ก็เมื่อสักสี่ปีก่อนเพราะว่าผิดหวังเรื่องความรักนะครับ
จากนั้นประมาณปีกว่าก็มาคบหากับน้องส้ม
แล้วก็ทราบว่าทั้งคู่ก็มีปัญหากันบ่อยครั้ง

เชื่อว่าสาเหตุเนี่ยน่าจะเป็นอย่างที่เพื่อนบอกก็
ก็คือเปิ้ลคงกระโดดลงไปช่วยส้ม ที่กระโดดลงไปในคลอง

วกกับน้ำในคลองแห่งนี้ลึกกว่าสองเมตร
ช่วงเกิดเหตุเป็นช่วงกลางดึกด้วย
ทั้งคู่ก็เลยเสียชีวิตไม่มีใครช่วย

เบื้องต้นทราบว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นกลางดึกนะครับ
เมื่อคืนวันที่สิบกุมภาพันธ์
มีนายสายันทองสงฆ์เป็นชาวบ้านในพื้นที่
เขาบอกว่าตอนนั้นเขาขี่จักรยานยนต์ผ่านจุดเกิดเหตุ

แล้วพบรถจักรยานยนต์จอดอยู่ริมถนน

ก็เลยไปแจ้งตำรวจเข้าตรวจสอบ

จนบ่ายเมื่อวานนี้ชุดประดาน้ำ

ซึ่งเปิ้ลที่เป็นสาวธอม
กับแฟนสาวเนี่ยทั้งคู่ทำงานอยู่ที่
ในเขตเทศบาลเมืองพัทธลุงนะครับ ก่อนเกิดเหตุตามการสอบสวนของตำรวจทราบว่าทั้งคู่เนี่ย
ไปนั่งดื่มสุรากันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งริมถนนสายเอเชียตะบนปรางหมู่อำเภอเมืองพัทลุง
แล้วมีปากเสียงทะเลาะกัน แล้วก็ชวนกันกลับบ้าน
คาดว่ามาถึงจุดเกิดเหตุ อาจจะจอดรถจักรยานยนต์
แล้วก็มีการทะเลาะอะไรกันเกิดขึ้นถึงขั้นกระโดดลงไปในน้ำเพื่อฆ่าตัวตายนะ
ตามที่เพื่อนบอกว่าเคยทำแบบนี้มาแล้วนะครับแต่ครั้งนี้น้ำมันลึก
แล้วก็เกิดขึ้นกลางดึกนะครับ ก็เลยกลายเป็นเรื่องเศร้า